รัฐมนตรีอวยพรปีใหม่คนไทยด้วยนะคะ

กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่

ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ถือได้ว่าเป็นปีมหามงคล
เป็นปีแห่งความปลื้มปิติยินดีของคนไทยทั้งชาติ
ที่ได้พร้อมใจกันถวายความจงรักพักดี
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในการพระราชพิธีพระบรมราชพิเศษตามพระราชประเพณี
นับเป็นสวัสดิมงคลของประเทศชาติประชาชน
แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพัน
และความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทย
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนาน
และในห่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่นี้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขกับครอบครัว
ส่วนผู้ที่เดินทางสัญจรก็ให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยต่อทั้งตนเองและผู้อื่นค่ะ เวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่นี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านจะใช้ช่วงเวลาในเทศกาลแห่งความสุข ร่วมกับ
ครอบครัว ญาติมิตร และพี่น้อง ด้วยความรักความสามัคคี มีความเอื้ออาทรต่อกันสำหรับผู้ที่เดินทางสัญจร เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพื่อทำให้เทศกาลแห่งความสุขนี้เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดี
และเป็นพลังในการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
ด้วยความสุขความสดชื่นสมหวัง
และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดไป